ล่ะคุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องราวสนุกสนานเฮฮากันบ้างดีกว่า
เดี๋ยวจะพาไปดูลีลาในการแข่งขันตำข้าวซ้อมือแบบโบราณ
สาวรุ่นเดี๋ยวไปดูก่อนว่ารุ่นไหนที่เขาแข่งขันตำข้าวซ้อมมือกัน

รุ่นนี้แหละ หายากด้วยรุ่นนี้ อะไรหายาก
คลาสสิก เป็นวินเทจ ประมาณนั้น
ลีลาเด็ดจริงเสิร์งกันจนข้าวในกระด้งเนี่ยกระจายหมดแล้วมั้งคุณผู้ชมครับ
นี่คือการแข่งขันตำข้าวซ้อมมือของชาวบ้านเกษตรกรเจ็ดใน ในเจ็ดตำบลนะครับ
อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำในงานมหากรรมของดีคูเมือง
ก็เป็นการเผยแพร่ของดีของอำเภอนะครับทั้งอำเภอเลยในหลายตำบลมารวมกัน
ผลผลิตการเกษตรสินค้าโอท็อปและอาหารพื้นบ้านให้เป็นที่รู้จักแล้วก็แพร่หลายนะครับ
แล้วก็เป็นการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและกลุ่มผู้ผลิต
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐนะครับ
โอ้โหแต่ดูลีลาเลยครับตำกันครก
แทบแตกเลยครับ คือตำดีนะคุณตำในครกนะไม่ได้ตำเท้าเพื่อน
เขามีความชำนาญอยู่น้องใบตองไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลย
แต่ที่ดูแล้วเป็นสีสันก็นี่แหละครับเขาเรียกว่าการ

มีท่ามีท่ามีท่า
โหลีลานี่สุดยอดเลยนะครับแต่ละคนนี่ก็ไม่ยอมกันแล้วครับ
ออกสเต็ปลีลาการตำข้าวแล้วก็ฝัดข้าวกระด้งแบบ

ไม่รู้กระด้งหรือสะโพกจะปลิวก่อนคุณ แต่ว่า
นี่น้ำหนักการตำข้าวก็ต้องดี

แรงอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องมีจังหวะแล้วก็มี การกะน้ำหนักของมัน

ถ้ามีน้องใบตองไปด้วยผมว่างานนี้น่าจะ ลีลาฝัดข้าวก่อนค่ะ
นี่ลีลาลีลาในการฝัดข้าวนี่ก็เป็นแบบโบราณ
แล้วก็ยังคงสืบสารวัฒนธรรมแบบนี้กันเอาไว้นะ
คุณผู้ชมครับเห็นแล้วแหมอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวจริง
อยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะแบบนี้ครับ